วันนี้สี่แกนนำที่ปราศัยที่หน้ากองทัพบก
หมายเรียกเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกแล้ว
ขณะที่แก่นำยืนยันจะยังคงเดินหน้าในการจัดการชุมนุมต่อ
พร้อมกับนำประเด็นเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
ชูขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญในการปราศัยบนเวทีนะครับ
โดยนายอานนท์นำพาทนายความจากศูนย์ทนายความ

นางสาวสุวรรณาตานเหล็กแก่นำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย
นายพริษชีวรักษ์หรือว่าเพนกวิน
แก่นำกลุ่มสาภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย
และนายปิยรัฐหรือว่าโตโต้จงเทพ
อดีตผู้สมัครสอสอกรสินพักอนาคตใหม่
เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน
สนนางเลิ้งตามที่ถูกออกหมายเรียก
กรณีจัดการชุมนุมปราศัยหน้ากองบัญชาการกองทัพบก
เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ
โดยหมายเรียกดังกล่าวระบุว่ามีความผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
ความผิดตามพรบจราจรและพรบควบคุมการโฆษณาด้วยเครื่องขยายเสียง
นางสาวสุวรรณายืนยันนะครับว่าทุกคนยังมีเสรีภาพในการพูด
เพื่อสะท้อนถึงการเมืองในปัจจุบันอยู่เช่นเดิม
แม้ว่าตัวเธอเองนั้นจะถูกหมายเรียกและหมายจับรวมเจ็ดหมายแล้วก็ตามนะฮะ

ซึ่งส่วนตัวก็พร้อมที่จะต่อสู้ตามระเบียบ

อกจากนี้ประเด็นใหญ่ที่ไม่ทิ้งเลยนะฮะ
คือประเด็นการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือ
จะนำประเด็นนี้ไปปราศัยในการชุมนุมใหญ่ครั้งต่อไปด้วยนะครับ
ขณะที่นายพริษฐ์เชื่อว่าการที่ภาครัฐมีการออกหมายจับต่อเนื่อง
จะกลายเป็นการปลุกร้าวให้มวลชนออกมาเคลื่อนไหวมากขึ้น
คาดว่าในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้
ก็จะมีกลุ่มคนออกมาเคลื่อนไหวอีกจำนวนมาก

นัดกันหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนใช่ค่ะ
ถ้าทางรัฐบาลไม่ปฏิบัติตามสามข้อเรียกร้อง
เดี๋ยวจะออกมาเคลื่อนไหวใหญ่อีกก็คือวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ

เมื่อเช้าที่กองบัญชาการกองทัพเรือคุณ
ทางรองเสนาธิการทหารเรือในฐานะโฆษกองทัพเรือก็ออกมาเปิดเผยอีกนะ
กองทัพเรือไม่มีนโยบายให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมในประเด็นเรือดำน้ำแล้ว
เพราะแถลงข่าวไปเมื่อวาน

บอกว่าทุกคนพูดชัดเจนแล้ว
ไม่รู้นายพลท่านไหนพูดบ้างแหละแต่พูดกันชัดเจนแล้วนะฮะ
และจะไม่มีการแถลงตอบโต้นะครับ
แต่ก็เตือนกันไปบอกว่าท่านไปบอกสังคมผิด
สอสอเพื่อไทยเข้าใจผิดก็ต้องอธิบายให้เข้าใจ
ถ้าท่านบอกว่ากองทัพเรือผิดชี้แจงไม่ครบถ้วน
ก็ควรจะติดต่อสอบถามเพิ่มให้เรียบร้อยก่อน
ไม่ใช่ออกมาแถลงต่อสาธารณชน
กองทัพเรือทำผิดทำให้ประชาชนเข้าใจผิดตามไปด้วย
อันนี้ก็โฆษกองทัพเรือเขาบอกนะครับ

จะทำงานตามภารกิจหน้าที่ตามความสามารถให้ดีที่สุด
ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีเรือดำน้ำก็ตาม

ดูแลความมั่นคงทางทะเลและช่วยเหลือประชาชน

ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นและไว้วางใจนะครับ
ก็คงไม่มีการตั้งโต๊ะอะไรมาแถลงอยู่อีกแล้วนะครับ
เพราะถือว่าแถลงเสร็จสิ้นไปเมื่อวานแล้วนะครับ
นี่ดิฉันก็ดูข้อมูลนะของกองทัพเรือ
คือประเทศในเอเชียในอาเซียนเนี่ยนะ

สิงคโปร์สี่มาเลเซียสองเมียนมาร์หนึ่ง
ส่วนประเทศที่ยังไม่มีเนี่ยนะคะ
ก็มีไทยเราฟิลิปปินส์กัมพูชาลาว
แต่ทีนี้กรณีเรือดำน้ำสามลำเนี่ย
มันก็กลายมาเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์เยอะพอสมควรเลยล่ะค่ะ